คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่เพจแหม่มโพดำ

เป็นกรณีที่แม่ลูกเป็นลูกชายนะคะ
เขาไปแจ้งเขาบอกว่าเขาอยู่กันในบ้าน
อยู่ดีมีใครก็ไม่รู้ปลาเหมือนขวดน้ำมันเบนซิน

แล้วก็จุดไฟตั้งใจจะเผาบ้าน
เหมือนกับตั้งใจจะฆ่าแม่ลูกคู่นี้
ไปมาคาดว่าเป็นแฟนใหม่ของแม่มาก่อเหตุ
แม่ลูกเขาก็หูยหนีออกจากบ้านนะคะเนี่ยค่ะ

เพื่อนบ้านช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
ก็เลยไม่เป็นอะไรมากไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีร่องรอยไฟไหม้เห็นชัดเลยในห้องอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
แล้วก็เขาก็ส่งเรื่องราวไปที่เพจแหม่มโพดำ

คาดว่าเป็นแฟนใหม่ของแม่ค่ะ
โยนขวดน้ำมันเบนซินเข้าไปสองขวด

เขาบอกแขนเขาก็เจ็บนะก็คือบาดเจ็บอะ
เขาก็หนีกรีดร้องกันหนีตายออกมาจากบ้านนะคะ
โชคดีเพื่อนบ้านช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ

ตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวถ้าแม่ลูกอาการดีขึ้นเนี่ย